มาดูอีกหนึ่งเรื่องกันบ้างดีกว่า
เรื่องราวเมื่อวานนี้ที่โอ้โหต้องตื่นแน่นอนคนที่อยู่เหตุการณ์
ในคลิปที่มีรถตามมาแล้วแบบมีรถเมล์ปาดแซงสวนเลนไป
ที่ให้ดูคลิปไป เมื่อ วาน ถูก ต้อง
อย่างบุดหวิดนะคะล่าสุดลงโทษคนขับรายนี้แล้ว
รวมไปถึงลงโทษเจ้าของรถผู้ให้บริการด้วย
องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพนะคะหรือขสมกสั่งปรับนายวิเชษฐ์ชมเชียงค่ะ
ผู้ขับขี่รถเอกชนร่วมบริการสาย ห้าสิบหก สะพานกรุงธนบางลำพู
เขาเนี่ยขับรถเมย์สวนเลนแล้วก็ถูกแชร์คลิปภาพผ่านทางโซเชียลมีเดีย
นี่แหละค่ะ เหตุการณ์บุดหวิดตื่นแน่นอนยามเช้าแบบนี้นะคะ
อัตราโทษปรับในอัตราสูงสุดเลย สองพันห้าร้อย บาท
ฐานขับรถโดยประมาทแล้วก็สั่งพักงานเป็นเวลาเจ็ดวันนะคะ
ขณะที่กรมการขนส่งทางบกก็ลงโทษปรับเพิ่มอีก สองพัน บาท
แล้วก็จะถูกดำเนินคดีอาญาฐานไม่มีใบอนุญาตขับขี่รถสาธารณะเพิ่มเติมด้วย
ซึ่งก็มีโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท
โอ้โหโดนหลายข้อหาเหมือนกันนะคะ
ทำยอดด้วยวิธีนี้คุณจะไม่ได้ยอดผู้โดยสารนะ คุณจะได้ยอดผู้เสียชีวิตดิฉันพูดเลย ใช่โอ้โห พูดได้ดีค่ะคุณรัชพรมันน่ากลัวมาก อย่าทำแบบนั้นเลยนะคะ ขับรถปลอดภัยดีกว่า เออ

อีกฝ่ายหนึ่งที่ต้องโดนเหมือนกันก็คือขสมกนะคะจะติดตามผู้ประกอบการรถประจำทางสาย ห้าสิบหก มาปรับค่ะ
สาเหตุก็คือไม่ควบคุมดูแลพนักงานอันนี้เป็นข้อหาปรับเป็น สองพัน บาท
แล้วก็ลงโทษกรณียินยอมให้ผู้มีใบอนุญาตขับรถไม่ตรงตามประเภทมาปฏิบัติหน้าที่ขับรถ
โทษปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาท โดยก็จะติดตามตัวมาชี้แจงข้อเท็จจริงภายใน เจ็ด วันนะคะ
โดนทั้งคนขับโดนทั้งผู้ประกอบการ นะคะ อื ม